คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูข่าวกันต่อเลยค่ะ

ให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ย

แล้วไปเอาประคำในมือของพระพิฆเนศนี่แหละค่ะ มาพันขาตัวเอง อย่างภาพที่เห็น คนที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเห็นแบบนี้ ค่ะ อ่า นี่เลย
ไม่สบายใจแน่นอนนะคะ คือชาวบ้านตกใจหมดเลยค่ะอยู่ดีก็ปีนขึ้นไปที่ประดิ
สถานในรั้วของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี

แล้วเขาไปถอดสร้อยประคำทองเหลืองที่พระหัดขวาค่ะ

เจ้าหน้าที่รปภเลยแจ้งตำรวจเนี่ยให้มาดูหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกให้ถอดสร้อยประคำออก
เจ้าตัวจริงก็ไม่ได้ดื้อรั้นอะไรนะ

ปรากฏทราบชื่อคือนายวิทยาจำปาน้อยอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
บอกว่าที่เอามาพันขาไว้แบบนี้
เพราะโดนแมลงเจาะเข้าไปในขา

มันเข้าไปในขาป่ะ แม่นเข้ามาในขาครับ เราเราให้

มัดไว้ อืม เราเป็นหยัง

มันหนักเลยครับ บ่ เข้าไปมันหนัก

แต่ว่าก็มีการทำประวัติเอาไว้ปล่อยตัวกลับบ้านไป

เนี่ยนายวิทยาก็ไปอาบน้ำค่ะแล้วกินข้าว
แล้วทำไมรู้ไหมคะ ลงไปนอนอยู่ในหลุม ค่ะ
อ้าว คือเนี่ยพอปล่อยกลับบ้านแล้วเขามีหลุมแบบเนี้ย

ใช่แล้วลงไปนอนในนั้นเขาบอกอันนี้

ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยตามไปดูหน่อยค่ะ

นี่แหละค่ะก็ปรากฏว่า
คนที่ไปด้วยก็มีกำนันตำบลก็ไปเหมือนกันนะคะ
นายทองทิพย์มโทไปเจอกับแม่ของเขาค่ะ
นางสาวกรมชินพรมมา

แล้วก็เห็นอยู่แล้วค่ะว่านายวิทยานอนขดตัวอยู่ในนั้น
แล้วก็บอกแบบนี้ด้วยว่ากับผู้สื่อข่าวว่า

เพราะมีฝนตกก็น่าจะหนาวแล้วนะ

แต่เวลาหิวข้าวเนี่ยก็จะขึ้นมา
แม่บอกว่าจะขึ้นมากินข้าวแล้วกลับไปนอนที่เดิม

แม่บอกแบบนี้ลูกอาการไม่ค่อยปกติ
ติดยาบ้ามาเป็นสิบสิบปีแล้ว
นั่นไงเคยพาไปรักษาแล้วแหละ
แต่เอาจริงแม่บอกก็ไม่มีเงินจะไปให้มันรักษาต่อเนื่องอะนะ
ยังไม่ทันหายขาดพากลับมาบ้าน
พอกลับมานายวิทยาลูกชายก็ไปเสพยาบ้าอีก

เอาตัวลูกชายไปบำบัดรักษาให้หายขาด
เพราะลำพังตัวแม่เองเนี่ยรับจ้างหารายได้ใช้ไปวัน

และที่สำคัญมีดูคือต้องเลี้ยงดูหลานตัวเล็กอีกสองคนด้วย
ถ้าลูกมาขอเงินแล้วไม่มีให้
เพราะลูกจะเอาไปซื้อยามาเสพ
กลัวเหลือเกินกลัวเหมือนในข่าว
เดี๋ยวจะมาทำร้ายแม่เสียชีวิต

ท่านกำนันตำบลเชียงยืน นายทองทิพย์มโทอา
ก็เนี่ยคุยกับท่านกำนันว่าเราจะช่วยอะไรครอบครัวนี้ได้บ้าง ค่ะ

ก็ที่ผ่านมาจริงก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเข้ามาดูแลช่วยเหลือนะ

พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ

ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอาตัวไปให้ทางด้านของหมอตรวจก่อน
กำนันบอกแบบนี้ว่าก็ได้รับรายงานนะ
ว่ามีลูกบ้านหลายรายจริงไม่ใช่แค่นายวิทยา
แต่แถวนั้นมีอีกหลายคนที่มีอาการแบบนี้
เขาก็จะประสานผู้นำชุมชนอาสาต่างเข้าไปดูแลให้นะคะ
ชุมชนต้องเข้มแข็งจริงเรื่องของการสกัดยาเสพติดเนี่ยนะ
ไม่งั้นคือถ้าติดในชุมชนแล้วโหเรื่องยาวเลยนะคะ